ผ่านคอนเสิร์ตมาระเบิดความบลิ้งกันที่เมืองไทยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ติดตามผลงานมาตั้งนานแล้วด้วยอะไปฟังพี่ปูกันหน่อยค่ะ
ผมนะดูมาจริงชอบฟังเกาหลีมาตั้งแต่นู้น
Girls' Gen อะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอแบบเฮ้ยเขาเริ่มมีคอนเสิร์ตในไทย
แล้วก็มีโอกาสได้ดูก็ดู ปรากฏว่าพอมันเป็น
เราก็เลยโอ๊ยอย่างนี้นะสนับสนุนครับผมชอบเพลงก่อนเลย
เพราะว่าพอดีเราเป็นคนทำเป็นคนทำเพลงอยู่แล้วด้วย
รายละเอียดของเพลงของเขาจริงแล้วโปรดิวเซอร์เขาเก่ง

ถ้าเดินไปคนเดียวมันเขินนะเออ
เด็กวิ่งเข้ามาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้

อันดับสองคือโหโคตรเขินเลยนะ
ชอบเด็กใสถึงว่าถูกใจวัยรุ่นนะคะ
ส่วนวันเกิดของนุ๊กซี่หวานใจของพี่ปูบอกเลยว่า
เพื่อเป็นของขวัญที่น่ารักให้กับคนพิเศษคนนี้นะคะ
แล้วก็เตรียมจะควงกันไปทริปหวานเพื่อเป็นการฉลองกันด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องแต่งที่หลายคนลุ้นอยู่จะเป็นไปได้หรือเปล่า
ไปฟังพี่ปูอีกทีจ้า ของขวัญพิเศษจะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดอีกที เขาทุกอย่างเขา request หมดเลยครับ
กินข้าวต้องแบบนี้ อยากไปเที่ยวต่อแบบนี้อะไรครับทุกอย่างก็ถูก request มาเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้กะเกณฑ์ถึงขนาดว่าจะต้องจะต้องเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงหาเรื่องหายามไม่ยังไม่ได้ขนาดนั้นครับเรื่อยๆก่อนครับ